จงหล่อเลี้ยงรักนั้นด้วยหัวใจ
ภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณซึ้งในคำว่ารัก

จินตลาสุขพัฒน์สันติสุขพรหมศิริ

ว่าจะให้คุณเรแต่งงานกับคุณโชติ
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ตีห้า ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง